ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว
แต่คำว่าโรฮิงญายังเหมือนเป็นคำต้องห้ามอยู่
บรรดานักการเมืองรวมตัวถึงรวมถึงตัวนางซูจีนะครับ
ก็ยังคงหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำนี้
แต่ว่าปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
เรียกร้องไปยังรัฐบาลให้แก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน

ขณะที่ทางการพม่าตอบโต้รายงานของข้าหลวงใหญ่
เพื่อสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ
ระบุว่าพม่ายังมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวาง
โดยโฆษกธรรมเนียบประธานธิบดีพม่าระบุนะครับว่า
แทนที่จะมุ่งเน้นปัญหาการล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชน
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อน
ขณะที่สำนักข่าวอัลจาซีร่าเผยแพร่หนังสือคำสั่ง
ชั้นความลับจากกระทรวงข่าวสารของพม่า
ลงวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
ระบุว่าในช่วงที่นางยางฮีลีทูตพิเศษฝ่ายสิทธิมนุษยชน
เจ้าหน้าที่รัฐเรียกว่าชาวโรฮิงญาหรือว่าเบงกาลี
แต่ให้ใช้ว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามในรัฐยะไข่แทน
ส่วนกลุ่มชาติภัณฑ์ในรัฐยาไข่ก็ให้เรียกว่า
คนที่นับถือศาสนาพุทธในรัฐยะไข่
ด้านสิทธิมนุษยชนว่ารัฐบาลพม่า
เลี่ยงที่จะเรียกชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมในรัฐยะไข่ว่าโรฮิงญา
ส่วนนายโรแลนดโคเบียทูตสหภาพยุโรปประจำพม่าก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลใหม่
แก้ปัญหาชาวโรฮิงญาอย่างเร่งด่วนและเป็นรูปธรรม
พร้อมทั้งยังบริจาคเงินอีกกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
เพื่อนำไปใช้ในโครงการพัฒนาและช่วยเหลือด้านต่าง
การศึกษาการพัฒนาพื้นที่ชนบท
โดยนายโคเบียระบุว่าสหภาพยุโรปยินดีต้อนรับรัฐบาลชุดใหม่ที่ให้คำมั่น
ที่จะรับฟังชาวบ้านในรัฐยะไข่และจะดำเนินการอย่างเหมาะสม
เพราะทุกวันนี้ชาวโรฮิงญาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
ถูกแบ่งแยกและต่อต้านจากชาวพม่าที่นับถือศาสนาพุทธ
ขณะที่มีรายงานนะครับว่ากลุ่มผู้อพยพชาวพม่าในศูนย์ผู้หนีภัยบ้านถ้ำหิน
ที่จังหวัดราชบุรีแสดงความไม่พอใจ
หลังจากที่นางซูจียกเลิกการเดินทางไปเยี่ยมศูนย์ดังกล่าว
ระหว่างการเยือนไทยโดยไม่ได้ให้เหตุผลใด
โดยผู้หนีภัยคาดว่าคาดหวังไว้นะครับว่าจะให้นางซูจีมาเห็นสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขา
ระบุว่านางซูจีควรจะพูดคุยกับผู้อพยพ
จะได้รู้เหตุผลว่าทำไมพวกเขายังอยู่ที่นี่
เพื่อจะได้นำไปหารือกับนายกรัฐมนตรีของไทยด้วย
ซึ่งกำหนดการเดิมนางซูจีจะเดินทางไปที่ค่ายแห่งนี้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ